ซึ่งทีนี้ถ้ามาดูความคืบหน้าทาง ทางด้านของโลกโซเชียลกันบ้าง นะคะครับอืม

แล้วก็เป็นญาติสนิทของคุณสมเกียจที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะก็เล่าเรื่องราวเนี่ย

เขียนถึงสมเกียจศรีจันทร์
แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องราวตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ
เป็นเฟซบุ๊คของคุณจุธามาศณสงขลา
นายจ้างแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ของคุณสมเกียจนี้ล่ะค่ะ
ก็บอกว่าสมเกียจศรีจันทร์แม้พิการแต่ไม่ย่อท้อ
่งมั่นทำงานเพื่อหาเลี้ยงลูกชาย๒คนวัย๙ปีและ๑๒ปี
ก่อนวันเกิดเหตุเพิ่งจะนำเงินเดือนไปให้แม่และลูกชายที่นครปฐม
เช้าอีกวันก็มาทำงานตามปกติ
กลับต้องมาเจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่พูดจาดูถูกเหยียดหยามความพิการ
สมเกียจทนไม่ได้จึงเข้าไปตักเตือนแล้วก็ถูกตามล่าเอาชีวิต
ข้อความส่วนหนึ่งเขียนไว้ด้วยนะคะว่า
วัยรุ่นสี่คนเข้ามาในร้านแล้วก็เรียกร้องให้ขอโทษพวกเขา
รู้ทีหลังว่ามีการโทรเรียกเพื่อนมาสมทบ
รวมเป็นแปดคนค่ะชายหกคนแล้วก็หญิงสองคน

ใช้มีดที่เอาไว้เขียดขนมปังป้องกันตัว
หนีไปพลางถอยไปพลางอยู่บนถนน
โดยมีเมทัศน์พยายามขวางซึ่งก็คือหลานนะคะ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอร้องบอกว่าอย่าทำน้าผมอย่าทำน้าผม
ตอนนั้นเกียรติมีแผลถูกฟันหลายแผล
แต่หนึ่งในนั้นลงมือแทงเข้าที่ลำคอ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงตะโกนด้วยนะคะ
เป็นเสียงตะโกนที่พูดออกมาบอกว่าเอามันให้ตาย
คิดว่าเกียรติคงจากไปตั้งแต่ตรงนั้นในอ้อมกอดของเมทัศน์
แต่หลานก็ยังพยายามเอาน้าไปส่งโรงพยาบาล
เมทัศน์ตัวสั่นเอาหน้าซบอกเราแล้วก็บอกว่า
ผมขอโทษครับอาผมช่วยนักเกียรติไว้ไม่ได้
สงสารหลานมากคนพิการขาเป๋คนหนึ่งที่ตายไป
คงตายไปอย่างเงียบไม่มีปากไม่มีเสียง
จุฑามาศก็บอกด้วยนะคะว่า การโพสต์เล่าเรื่องราวนี้เนี่ยไม่ได้คิดจะกล่าวโทษหรือว่าใส่ร้ายใคร แต่อยากที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต ครับ
แล้วก็อยากที่จะขอขอบคุณทุกความช่วยเหลือ
แล้วก็ทุกกำลังใจจากคนในสังคมด้วยนะคะ
ซึ่งล่าสุด สี่สิบสอง นาทีที่แล้วนี้เองค่ะ
คุณจุธามาศก็เพิ่งจะโพสต์เฟซบุ๊ก

แล้วก็เล่าเรื่องราวว่าคุณสมเกียจ

แต่อารมณ์ดีแล้วก็กินเก่งมาก
ทุกคนจะรู้ว่าน้าเกียจกินข้าวทีละเยอะ
ที่ผ่านมาพนักงานที่ร้านจะฝากท้อง
กับอาหารตามสั่งหรือร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนั้น
แต่วันอาทิตย์เกียรติดีใจที่หลานสาวบอกว่า
หุงข้าวกินกันพร้อมกับข้าวที่แม่ของเกียรติทำฝากมา
แต่สุดท้ายเกิดเหตุสลดก่อน

ซึ่งคุณจุธามาศก็บอกว่า

ไม่มีใครได้กินข้าวเลยทั้งวันเหมือนกัน
ส่วนคุณแม่คุณแม่ของคุณเกียรติที่มาดูใจที่โรงพยาบาล

ก็บอกว่ากอดเราแล้วก็ร้องไห้พร่ำแต่พูดว่า
เมื่อวานลูกมาหาไม่ได้กอดลูกเลย
ส่วนอีกประโยคนึงที่พูดซ้ำไปซ้ำมาก็คือ
ถ้าตายแทนได้แม่จะขอตายเอง
หัวอกแม่นะฮะแต่ว่าเหตุการณ์เหตุนี้นะครับ
ก็มูลเหตุจูงใจตั้งแต่ช่วงของการเกิดความขัดแย้งเนี่ย

แซวเรื่องของขาของคุณสมเกียจนะครับ
จนเป็นเหตุให้ที่มีการโต้เถียงกันนะครับ
แล้วก็เรื่องของขนมปังต่างด้วย

เป็นคำพูดที่ยังญาติของผู้เสียชีวิตเองนะครับ

กับผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างตัวเป็นลูกตำรวจ

ตอนนี้ตำรวจรับเรื่องนี้ไว้ในการพิจารณานะฮะ

ต้องรอติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยนะครับ